เริ่มต้นเรื่องของเหตุการณ์ความคืบหน้าระเบิดป่วนกรุงกันก่อนเลยนะคะ

แต่อีกด้านหนึ่งหลายคนก็พยายามที่จะโยงให้มันเป็นประเด็นทางด้านการเมือง
นายกรัฐมนตรีวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยบอกว่าตอนนี้พยายามไล่ล่าคนก่อเหตุ
ซึ่งล่าสุดตามรายงานข่าวบอกว่าจับได้แล้วเก้าคน
แต่อีกประเด็นหนึ่งที่แน่นอนว่าเป็นประเด็นการเมือง
กรณีที่คุณปรินาไกลคุบเอ

สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
มีการไปโพสต์ภาพคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ส่วนคนขวาเป็นคุณช่อพันนิกาวานิสโคศก

ลักษณะคือเหมือนว่าไปกล่าวหาว่ามีส่วนเชื่อมโยง
กับเหตุระเบิดป่วนกรุง
นี่ไงทำให้ทีมกฎหมายของพักอนาคตใหม่

นายกรัฐมนตรีวันนี้พูดถึงเรื่องนี้ด้วย
สื่อก็บอกว่าโดดป้องเอ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าใจเย็นกรณีที่นางสาวปรินาไกลคุบโพสต์เนี่ย
เดี๋ยวนะต้องรอพิสูจน์ก่อน
เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่จะไปเขียนเองก็ได้
วันนี้นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้นะคะ
นายกบอกว่าตอนนี้ข่าวลวงข่าวหลอกข่าวเฟคนิวเนี่ยมันเยอะ
เพราะฉะนั้นใครที่เสพข่าวต้องระมัดระวังด้วย

ใครที่จะไปโพสต์อะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่คนที่โพสต์เนี่ยโพสต์ไปแล้ว
ถ้าเกิดว่ามีผลกระทบเกิดขึ้นคุณต้องรับผิดชอบด้วย

ถ้าเกิดว่าชี้นำไปในทางที่ผิดคุณต้องรับผิดชอบ
เชิญฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้ก็ได้ สอบหาผู้ที่กระทำความผิดได้จำนวนเพิ่มขึ้นนะครับมากขึ้น ถึงเก้าคนแล้วนะครับนี้นะก็รู้แค่นี้ไปแล้วกัน ก็กำลังสืบสานต่อไปนะครับเพื่อดำเนินการมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้โดยวิธีการของกระบวน
นะครับ ที่ทั้งวัตถุพยานทั้งพยานบุคคลต่างๆ เราต้องทำให้รอบคอบนะครับ รัฐบาลก็จะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุด ถามมาไทยรัฐทีวีนะครับ ก็ถามเรื่อง
นางสาวปวีนาปรินาเนี่ย
ผมก็สอบถามจากบรรดานักการเมือง

สอสอหรือบรรดาอะไรที่เกี่ยวข้อง

มันมีการกล่าวอ้างมาเยอะแยะพอควรเหมือนกันนะครับ

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องต้องพิสูจน์กันต่อไปนะครับ

ต้องพิสูจน์กรณีที่คุณปรินาไปโพสต์
ลักษณะแบบนี้เป็นการกล่าวหาเป็นการหมินประมาทหรือเปล่า
นายกบอกว่าเป็นคำถามจากไทยรัฐทีวี

เป็นแฟนคลับของไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
นายกพูดประเด็นหนึ่งเมื่อสักครู่มีการขออนุญาตขยายนิดนึง
คือการที่คุณปรินาไปโพสต์
ลักษณะคือไปโยงว่าคุณธนทรกับคุณช่อแล้วก็หนุ่มปัตตานีเนี่ย
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดป่วนกรุง
คือพอมีการตั้งประเด็นคำถามกลับไปที่คุณปวีนา
วันที่ห้าสิงหาสักประมาณบ่ายสามปรากฏว่า
คุณปรินาค่ะในเฟซบุ๊คส่วนตัวมีการดัดแปลงแก้ไข
คือลบเนื้อหาที่มีลักษณะหมินเมตต่อการผิดกฎหมายออกไปนะ
นายกพูดประเด็นนี้ด้วย ค่ะและจากเรื่องนี้เองนะคะ
เราต้องไปถามฝ่ายความมั่นคงกันบ้างนะคะ
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
กล่าวถึงเรื่องนี้บอกว่าคือนักข่าวถามเนี่ย
ท่านสรุปแล้วสาเหตุทราบไหมคะว่ามันเกิดจากอะไร
ระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะท่านบอกว่าสาเหตุเนี่ย
ก็เพราะกลุ่มที่เขาก่อเหตุต้องการทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นกับประเทศไทย
เพราะช่วงที่เกิดเหตุเป็นช่วงที่บ้านเมือง
มีผู้นำจากต่างประเทศมาประชุมด้วยกันหลายประเทศ
มีการยกตัวอย่างมันคล้ายกับลักษณะที่เคยเกิดขึ้น
ในช่วงของการประชุมอาเซียนเมื่อปี
ห้าสอง ไงที่พัทยาที่จังหวัดชลบุรีที่ภูเก็ตที่หัวหินที่ประจวบคีรีขันธ์
ช่วงนั้นก็มีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน
ส่วนถามว่าแล้วกลุ่มเดิมล่ะคะ
หลังจากที่กองทัพบกเคยรวบรวมข้อมูลเอาไว้มันใช่กลุ่มเดิมๆหรือเปล่าที่ก่อเหตุ
ท่านบอกว่าตอนนี้ทางฝ่ายความมั่นคงติดตามความเคลื่อนไหวกลุ่มนี้ตลอดเวลา
ยังไม่สามารถเชื่อมโยงไปถึงคนที่บงการหรือวางแผนทุกอย่าง
ด้วยหลักกลยุทธ์และยุทธวิธีเพื่อให้มีคนไปปฏิบัติ
ซึ่งเหล่านี้เป็นกระบวนการคนที่บงการส่วนใหญ่แล้วก็เป็นปกติแหละ
จะสืบถึงตัวเขาได้ยากตอนนี้เราทำได้แค่คาดเดา
ต้องใช้เวลาในการหาหลักฐานมั่นใจว่าตำรวจสามารถปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดีนะคะ
ฟังเสียงพบทบหน่อยค่ะ
ในความคิดที่จะ ก่อเหตุไม่สงบในทุกรูปแบบนะครับ
นี่ก็คือการบ่อนทำลายประเทศแบบหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาลหรือเปล่า
คือจะเป็นฝ่ายอะไรก็ตามผมผมไม่เบลม
เพราะผมไม่สามารถพูดในฐานะนักการเมืองเราไม่มีคสชแล้วนะครับ

หลังจากที่คุณเอ๋ปารินาไกลคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
มีการโพสต์แล้วก็มีการแก้ข้อความบางส่วน
ถึงแม้ว่าจะมีการแก้ข้อความบางส่วนที่มินเมต่อการผิดกฎหมาย
แต่พักอนาคตใหม่ทีมกฎหมายพักอนาคตใหม่บอกว่า

เพราะลักษณะแบบนี้เป็นการกล่าวหาที่รุนแรงมาก
ก็เลยมีการฟ้องหมินประมาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ไม่สามารถที่จะนิ่งเฉยปล่อยไว้ให้คนเข้าใจผิดต่อไปได้นะคะ
ข้อที่สองก็คืออันนี้สำคัญยิ่งกว่าข้อแรกอีก
นั่นก็คือการโพสต์ของคุณปรินาไปพาดพิงถึงบุคคลที่
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเป็นคนธรรมดาทั่วไป
แต่ว่าไปกล่าวหาว่าเขาซึ่งถ่ายรูปคู่กับคุณธนทรแล้วก็ช่อ
เป็นผู้ต้องสงสัยคดีวางระเบิด
ซึ่งทำให้เขาได้รับความเสื่อมเสียมาก แล้วก็ถูกสังคมตั้งคำถาม
ได้รับความกระทบกระเทือนในการใช้ชีวิตประจำวันของเขา

แต่ว่าก็ทำให้เราตัดสินใจว่ายังไงคงจะต้องฟ้องร้องคุณปรินา
เพราะว่าทำให้เกิดความเดือดร้อนไปถึงบุคคลอื่น
ที่ไม่ใช่พรรคอนาคตใหม่ด้วยนะคะ อืม
คุณช่อบอกเลยนะคะบอกว่าที่ผ่านมา
ไม่ว่าคุณเอ๋ปารีนาจะโพสต์จะกล่าวหาอะไรก็นิ่งมาตลอด
แต่ครั้งนี้ศรีจะไม่ทนจะไม่ยอมให้ถูกกระทำเพียงฝ่ายเดียว
เพราะว่าเรื่องนี้ร้ายแรงมากนะคะเป็นการกล่าวหา
โอ้โหคุณลอบวางระเบิดมันคือภัยความมั่นคงนะคะ
ส่วนกรณีที่คุณปรินาจะฟ้องกลับหรือไม่อย่างไรนั้น

ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของตำรวจนะคะ
ว่าจะรับไว้พิจารณาแล้วก็ส่งให้อายการส่งสารฟ้องกลับหรือเปล่านะคะ